สำคัญกว่ากระทบตัวเองคือกระทบคนอื่นฮะ

คือผมรู้สึกว่าการมีชีวิตมันไม่มีความสุขเลย
แล้วอยู่ๆมันก็มีเสียงในหัวครับดังขึ้นว่า

คือคนที่เป็นอะไรแบบเนี้ยเขาจะมักจะแบบ

คือคิดว่าชีวิตมันไม่มีความหมาย

เราเนี่ยแหละเป็นคนกำหนดความหมายของชีวิต
คนอื่นอะแขนด้วนอะยังจับดาบอยู่เลย

ผมคิดได้ตอนที่ผมแบบยืนอยู่บนเวที
แล้วก็ชูมืออ้าวชูมือขึ้นมา

เฮ้ย นี่ทุกคนกำลังทำตามเราอยู่นะ

ทุกเวลาด้วยหัวใจ สวัสดีค่ะ เจอกับมิ้นท์รพัฒน์ใน Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังค่ะ รายการของเราจะเป็นรายการที่เชิญแขกรับเชิญหลายๆคนนะคะ มานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตแบบสบายๆค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโรคไบโพล่าหรือโรคอารมณ์สองขั้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังรับมือกับมันอยู่ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม พูดกันให้ง่ายๆเนี่ย

คนที่เป็นเนี่ยจะมีอารมณ์สองขั้วชัดเจน
ขั้วหนึ่งจะเป็นขั้วแห่งความซึมเศร้า

หรืออาจจะแบบปี๊ดป๊าดก็เป็นไปได้นะคะ
ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้

ผู้รู้คือผู้ที่เคยผ่านสิ่งนี้มาก่อน
ก็ไม่แน่ใจว่ายังผ่านหรือรับมืออยู่หรือเปล่านะคะ
คนนี้เป็นศิลปินที่มิ้นชื่นชอบมากนะคะ

แล้วมินก็เพิ่งมารู้นะคะว่า
ท่ามกลางผลงานมากมายของเขาเนี่ย
การที่เขาผลิตผลงานออกมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขากำลังรับมือกับโรคไบโพล่านี่แหละค่ะ
ดีใจมากที่จะได้คุยนะคะ กับคุณบิ๊กดีเจอราร์ด

ช่วงนี้ เป็นยังไงบ้างคะ การงานทั่วไป?ก็
ดีครับ มีเพลงครับกำลังจะปล่อยเอ่
เพลง แล้วก็มีเพลงที่ปล่อยไปแล้วด้วยครับ
แล้วก็จะมีหนังอีกสองเรื่องที่ถ่ายไปแล้ว

ครับผม ผลงานแตกแตกไปหลายแขนงเลยนะ

มันผ่านมาแล้วกี่ปีคะ นานแค่ไหน?
เออ คือผมเป็น
น่าจะก่อนที่คุณหมอบอกว่าผมเป็น
เพราะว่าเราต้องต้องรู้สึก

เราจากการสังเกตจากเพื่อนบอก

แล้วก็เราก็เลยไป consult กับคุณหมอ

งั้นพี่ต้องให้บิ๊กเล่าย้อนหน่อยว่า
จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มรู้สึกตัวว่า

โดยทั่วไปเราเอ่อเป็นคนที่แบบร่าเริงอยู่แล้วอะฮะ

มันเกิดการพลิกในมุมมองครับไปอีกแบบหนึ่ง

เพราะว่าเกิดการบีบทับของ

ไม่ควรจะต้องทำร้ายกัน แต่ผมไปโรงเรียนโดนบูลลี่อย่างเงี้ย
อ้าวเนี่ยย้อนแย้งไหม อ๋อ แต่สิ่งที่แต่เออ นี่คือ ความ
แต่สิ่งที่เราคิดก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะ
ใช่ เนี่ยแหละครับ มันเลยเกิดการแบบบิดเบี้ยวไงครับในความคิด คนทุกวันนี้เลย เอ่อ
เหมือนกับเป็นอะไรแบบนี้กันเยอะ เพราะว่ามันเกิด เอ่อ สิ่งที่มัน มันไม่ถูกที่ถูกทาง
มันไม่ควรจะเป็นในมุมมองที่เอ่อมันต่างกันเลยทำให้ความจริงที่ควรจะเป็นมันผิดเพี้ยนไป
เลยเกิดการสร้างตัวตนเอ่อในรูปแบบที่อยากจะมา support ตัวเองณขณะนั้นขึ้นมาครับ

งั้นก็เกิดชุดความคิดใหม่ขึ้นมา งั้นเราก็สนุกสิ ปาร์ตี้สิ

ใช่ ชีวิตมันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว อะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยแบบ ว่าใช้ชีวิตแบบสุดโต่งในทาง ที่บางทีก็อาจจะผิดไป เออ แล้วเป็นอย่างนั้น มา
เป็นอย่างงั้นมานานเท่าไร เราถึงจะเริ่มรู้สึกว่า ไอ้เนี่ยแปลก ๆ แล้ว
เราต้องสังเกตตัวเองครับ คือสังเกตตัวเองไม่พอครับ
คนอื่นมาบอกด้วย แล้วบางคนก็ อืม เหมือนกับว่า
คือโรคเนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเอ่อจิตใต้สำนึกครับ

แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อะฮะอีอีตัวตนอะ
เหมือนแขนข้างซ้ายกับข้างขวาจะว่ายน้ำอะ
ข้างหนึ่งไหว้ข้างข้างหนึ่งแบบไปทางเนี้ยอีกข้างหนึ่งไปทางเนี้ย

ที่เป็นเสียงน้อย อืม ๆศีลธรรมจิรเอ่อจิเอ่อจริย
เพราะว่ามนุษย์เราชอบเปรียบเปรยตัวเองว่าเราก็ไม่ต่างจากสัตว์

ซึ่งมีสติสัมปสัมปชัญญะมากกว่าสัตว์
อืม เพราะฉะนั้นเราจึงควรฟังเสียงเล็ก ๆ มากกว่าเสียงดัง ๆ อื
ที่มันบอกว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้ดิ
รู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนี้ ฉันต้องมี confidential ฉันต้อง มีความ fierce อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถูกปล่อยออกมาในรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งซึ่งบางทีมันเป็น เขาไม่รู้ตัวครับ อา ต้องมีความมั่นใจ อางั้นสแสดง แสดงว่าสิ่งที่ประกอบร่างสาเหตุที่ ทำให้บิ๊กเป็นน่ะ
สาเหตุหลัก ๆ ที่เมื่อกี้ได้ยินว่าพูดเนี่ย คือเรื่องสังคมเลยใช่ไหม?

มันเหมือนชาวประมงครับที่ออกเรือ
เขาคนที่ออกเรือเนี่ยเขาไม่ได้ควบคุมคลื่นใช่ไหมครับ?

ก็คือควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ใช่ แล้วมันทำได้ไหมล่ะ มันก็มีแต่เครียด มีแต่ปวดกบาลนะครับ

ก็จริง ๆ แบบที่เมื่อกี้บิ๊กพูดว่าอะไรนะครับผม
สังคมมีโดนบูลลี่ มีการเข่นฆ่ากัน มันก็มันก็ยังจะต้องมีเรื่องแบบนี้แหละ ครับผม อ่า
มันจะมีแล้วมันจะดีขึ้นครับ
มันจะดีขึ้น ถ้าเราช่วยกันทำ
แต่ว่ามันจะพลิกให้มันดีตอนนี้เลยมันเป็นไปได้เหรอครับ มันก็ก็เลยเปลี่ยน
ยบว่าเหมือนเรากำลัง อยากให้ ดอกไม้มันโตพรุ่งนี้เลย มันมีไหมฮะวิธี
มัน ต้องค่อย ๆ เป็นไปตามธรรมชาติ นอกใช่
แต่เราตอนนั้นเรารู้สึกว่าอย่างนี้มันไม่ได้ว่ะ

ต้องเอาให้ได้ มันนะ นี่เป็นเสียงความคิด เอ่อ ที่เป็นอิฐนะ ผมมองว่าเป็นราก รากของความมืด อืม

เราตอบสนองต่อความคิดแบบไหน เราจะเป็นคนแบบนั้นครับ
สิ่งที่พี่คิดว่าหลายคนอยากรู้
คือเราได้ยินคำว่าไบโพล่ากันมาบ่อยมาก
อารมณ์สองขั้วเนี่ย บางทีเราก็เวลาเจอเพื่อนที่แบบทำตัวแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ครับ

อะไรอย่างเงี้ย แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากให้บิ๊กอธิบายให้ฟังที่ตัวเองผ่านมา อืม
ว่าอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของ Bipolar เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ผมว่าจริงๆต้องดูที่ characteristic ให้มันชัดเจนที่สุดฮะ

ของเนี่ยสิ่งที่เราบอกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อืม เราคิดว่าเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เนี่ย Bipolar แล้ว
เหมือนความรักกับหลงอะครับ สีมันอาจจะเหมือนกันนะ สีแดงเหมือนกัน อื
แต่สิ่งที่มันเป็นตัวบอกว่ามันไม่ใช่อะมันคือ
ลักษณะหรือ characteristic ที่ต่างกัน คือบางอย่าง ของสองสิ่งมันสีเหมือนกันนะครับอืม
ทำให้เราคิดว่ามันมันเป็นแบบเดียวกัน

แต่จริง ๆ โทนเฉดมันอาจจะต่างกันนิดหนึ่ง
ใช่ครับ อะไรแบบนี้เป็น หรือว่าแบบ เอ่อ คือ texture ต่างกัน หรืออะไรก็ตามแต่

กับ กับ เนี่ยครับ อารมณ์สองขั้วเนี่ย อารมณ์สองขั้วเนี่ย
ข้อสังเกตครับว่าในช่วงที่เป็นเนี่ย

คือเนี่ยครับเป็นการวิเคราะห์ที่จะเกิดขึ้น

คุณอาจจะเป็นแค่อาการซึมเศร้าอย่างเดียวหรือเปล่า
ซึ่งการซึมเศร้ามันก็ต่อยอดมาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วโรค
จะต่อยอดมาเป็น Bipolar ได้ แล้ว Bipolar จะต่อยอดเป็น เอ่อ Multiple Personality เพื่อ สร้าง เอ่อ บุคลิกภาพมาทับซ้อน เอ่อ เพื่อเอาชนะโลกแบบนี้ก็ได้ มันมีหลาย หลาย หลายแบบที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน เอ่อ เพราะฉะนั้นเราต้องหา เอ่อ แฟกต์ ให้ครบก่อนครับ เพื่อที่จะตัดสินว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ ครับผม คอืม อืม อืม แล้ว แล้วอย่างตัวบิ๊กเนี่ยที่ผ่านมาที่เป็นน่ะ ชัด ๆ เลยที่เราเริ่มแยกได้แล้วว่า อัน เนี้ยเป็นเป็นช่วงเวลา ของซึมเศร้า อันนี้เป็นช่วงเวลา ของการดีดรับ อื อๆๆ ๆ ๆ ครับผมครับ

ใช่ครับ บางทีก็ สอง อาทิตย์ที แต่ว่ามันไม่ได้แบบวัน
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งอยู่ๆแบบเป็น นาทีเป็นชั่วโมงงี้ ไม่ใช่ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อันนั้นน่ะ มันมี มัน มันจะเป็นแบบอื่นได้ครับ

โห อาการทางกายอะครับ เป็นทางการกระทำใช่ไหมครับ? อืม
ใช่ เป็นแบบ รู้สึกใจสั่น รู้สึก อะไรอย่างเงี้ย มี มีบ้างไหมใน สอง ช่วงนี้? อ๋อ โอเคออื้อ ฮือ โอ้โฮมัน
แบบว่าทำไมโลกนี้มันไม่แบบ มันพัง ๆ ไปเสีย
คนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นก็ไม่ดี นู่นก็ไม่ดี นี่ก็แย่
ลองคิดแบบนี้สิ ลองคิดแบบนั้นสิ อย่างงู้นอย่างงี้ แล้ว แบบเรื่อง เรื่องการ
กลาย เป็นการ อคติ อันนี้ทางความคิดนะครับ นอนอะไรเงี้ยปกติไหม ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเนี่ยมันจะไปต่อ ความ คิดเสร็จมันจะไปที่การนอนแล้ว เออ
เพราะว่าคนเรานอนไม่ได้ เพราะว่าอะไร คิดอยู่นั่นน่ะ

เหมือน คนเครียดนอนไม่หลับใช่ครับมันมัน ต่อยอดให้เรานอนไม่หลับ

พอเราไม่นอนเราก็จะถูกแทรกแซงด้วยการทำกิจกรรมอย่างอื่นครับ
เราก็ไปทำ มาเล่นเกม เราก็เลยคิดว่าเราไม่นอน เพราะเราทำสิ่งนี้
จริง ๆ เราไม่นอนเพราะว่าเราเป็นนี่หรือเปล่า

คือทุกวันเนี้ยผมนอนเพราะโดยมีเหตุผลครับ

มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ
คือเมื่อก่อนเราเราแบบอะไรก็ได้เราชิล

เราไป ไปทำงานเราต้องเลือกเลยนะว่าเสื้อตัวนี้เราจะใส่ไป
เราจะไปกินข้าวเรายังต้องเลือกเมนูเลยว่าเราจะกินอะไรใช่ไหม

ทุกวันนี้ในการทำสิ่งต่างๆครับเราเลยต้องหาเหตุผลในการทำมันมากขึ้น

โรคพวกเนี้ยมัน เป็นเหมือนแบบของแถมอะฮะ อืม
ที่มาจาก การเอ่อใช้วิธีคิด อืม

ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ แต่แตกยอดมาให้ เพิ่มหลายโรคมาให้เรา
แต่ไม่ได้บอกให้คิดให้มองโลกในแง่แง่แง่ ดีนะผมไม่ได้บอกงั้นนะแง่ ดี
คนที่มองโลกสวยคือคน คือคนที่มองไม่เห็นความจริงตรงหน้าครับ
แต่ผมอะคือคนที่มองเห็นว่าโลกมันแย่เลยอยากให้โลกสวย

คือเราต้องดูครับผมว่า ความเป็นจริงคืออะไร
การสังเกตนะฮะสำคัญมากๆเลยครับพี่มิ้น
พอเราสังเกตตัวเองเห็นไหมมาจากการสังเกตตัวเองก่อน
พอเราสังเกตตัวเองปุ๊บเรารู้แล้วเออมันเป็นอะไรในตัวเรานะ อย่างงู้นอย่างนี้
แล้วเกิดการหาข้อมูลเพื่อต่อยอดว่ามันเป็นอะไร

อย่างเช่นคนที่ดูพอดแคสต์อยู่ตอนนี้ ก็อยากจะเข้าใจว่าโลกนี้เป็นยังไง อื
หรือว่าคนที่มีเพื่อนที่เป็นอย่างนี้ก็มีความหวังดีที่อยากจะเข้าใจ

เพราะ ฉะนั้นเนี่ยครับ มันจะเป็นการต่อยอดทางความคิดได้หมดเลยครับผม อืม อืม
อันนี้เมื่อกี้เราพูดว่าเอ้ยตอนที่เราเป็น part ซึมเศร้าที่กินระยะเวลา พักหนึ่งเนี่ยอืม
อาการทางใจทางกายเป็นงี้ แล้วช่วงเวลาที่ Maniac ล่ะคะ?
ที่เป็นช่วงดีด ๆ เนี่ย มีอาการทางความคิดหรือทางร่างกายเปลี่ยนไปยังไง บ้าง?
คือ Maniac เนี่ยครับมันส่งผลให้เราอยากจะใช้จ่าย อยากจะใช้เงิน อยากจะป๋าอยากจะ อยากจะใช้ชีวิตให้มันสุดโต่งค่ะ
ในแบบที่คนเขาเห็นกันในทีวีอะถามจริงว่าผมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ใช่ แล้วก็ มันก็มี อา

เที่ยวใช่ร่าเริงครับร่าเริงผิดมันร่าเริงต้องถามว่าร่าเริงที่เป็นเนี่ยมันร่าเริงจริงหรือเปล่า
ก็เลย นี่ก็คือ อารมณ์สองขั้วนั่นแหละ ก็เกิด ใช่

มีแบบที่เขาบอกว่าโมโหร้ายเงี้ยมีไหม?
ใน ช่วงที่โมโห ร้ายมีครับ โอ้โฮ เละเทะครับผม
ข้าวของก็พัง แล้วบางทีก็ซื้อของที่ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไม ใช้ทำไม

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่ามาเนี่ย ตอนนั้นน่ะ หรือแม้กระทั่งตอนเนี้ยมัน กระทบชีวิตประจำวันของบิ๊กบ้างไหม?ครับ

มันจะเก็บตอนที่มัน อารมณ์นั้นมันไปแล้ว เออ คือรู้สึกผิดบ้างไหม โอ้โฮ ข้าวของพังสงสารแม่ต้องมาเก็บว่ะ อ้าว ฉันไม่เก็บเงี้ยไม่ครับ แต่คราวเนี้ยมันจะมีอีกแบบหนึ่ง ก็คืออีโกมันคุมอะ ถ้าเกิดมันเสียฟอร์มไง อ๋อ ทำพังแล้วเก็บแล้วไม่เท่ว่ะ ทิ้งไว้งั้นแหละใช่ มันมีครับ มันมี มีจริง ๆ ครับ อีโกคุม แต่เขาแค่ไม่บอกกันครับ ตอนที่เราเริ่มเป็นโรคเนี้ย หรือกำลังเป็นอยู่อะ คนรอบตัวอย่างคนใกล้ชิด อย่างเงี้ย เขา เขาจับอาการเราได้ไหม? ครับ

ผมแบบเกินรับ รับมือไม่ได้แล้ว

มันทบทวนนะมันเกิดอะไรขึ้น

คือทุกคน เฟด ออกจากผม เฟด ออกจากชีวิตผม

ใช่ เขาอาจจะไม่ได้มาบอกเราตรง ๆ นะ ซึ่ง ท ซึ่ง

กูจะเลิกยุ่งกับมึงแล้วนะ ถ้าเกิดมึงยังเป็นอย่างงี้อยู่ บลา ๆ ๆ

Fade เลย fade เลยใช่ใช่ใช่ซึ่งเขารู้ฮะว่าเขาพูดกับผมไม่ได้หรอกไม่พูดอะไรกั บเราเลย

บิ๊กบอกว่า บิ๊กเริ่มมีอาการเงี้ย เราเริ่มสังเกตตัวเองได้

ตอนนั้นน่ะ เราเริ่มปรับตัวเองด้วยตัวเองใช่ไหม?
โอ้ย กว่าจะมาถึงตรงนี้นี่ยังอีกไกลเลยครับ

แสดงว่าพอเราเริ่มรู้ตัวว่าไม่แปลกๆแล้ว

เชื่อหมอผมคิดว่าหมอก็ยังมีความทุกข์อยู่เลย
หมอยังมีปัญหาเลย คุณมาเป็นหมออะไรเนี่ย คุณ คุณก็ต้อง คุณก็เนี่ย

ผมก็ทำ ทำ ทำพูดจาไม่ดีอะครับอา
เพราะตัวผมเองตอนนั้นคือเราแบบเราคิดว่าเราแน่
เราอคติครับ อคติ

บอกให้เธอไปหาหมอ แม่

วันนั้นบ้านพังแล้ว บ้านพัง บ้านพัง แล้ว ก็คือของ

หลายอย่างครับ อกหักนู่นนี่ เละเทะเละเทะ แม่ก็เลยบอกให้ไปหาหมอดูเละเทะไปหมดแล้ว

พาไปเลยครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลตำรวจอา

ไปครับ อยากรู้อะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะ

ใช่ คราวนี้ก็นั่นแหละครับ ก็ผมก็เช็กหมอ

หมอเขาก็เขาใช้
กลยุทธ์ของผู้ใหญ่อะครับ ก็นิ่ง ๆ แล้วก็เสร็จแล้วอาทิตย์ต่อมาผมก็มา ไม่
อีก หมอจ่ายยาให้ไหม คะ? ผมก็มาอีก จ่าย Full ครับ ผมก็ กินครับ กินด้วยครับ แต่กินแล้วมันทำให้ผมอื้อครับ คิดอะไรไม่ออก แล้วหลังจากนั้นผมเอายากลับไปอะ ผมก็ไม่ได้กิน เพราะผมรู้สึกว่ามันทำให้ อา กิน ด้วยนะ
ผมก็มามาอีก
งานไม่ได้ เพราะผมเขียนเพลงไม่ได้เลย แล้วผมก็เลยคิดว่าอยากจะหายด้วยการไม่ใช้ยา อืม

แล้วก็จำได้ว่ามีอย่างหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ามันจะช่วยเราได้นอกจากยา
เขาถามผมว่าผมทำอะไรในชีวิตนู่นนี่นั่น ผมก็สาวเลยตั้ง
ตอนเด็กเจออะไรมา
ก็มีอันหนึ่งผมบอกคุณหมอว่าผมชอบเขียนบันทึกประจำวัน
คุณหมอบอกว่าให้ทำอีกทำไปเยอะๆ
การเขียนเนี่ยมันช่วยทำให้เราอะจรรโลง
เพราะว่าเราได้ระบายสิ่งที่เราคิดออกไป อืม

แต่สุดท้ายก็ไปเอาทริคของหมอมาใช้

มันก็เลยก่อเกิดเป็นผลงานเพลงมากมาย

ผมยัง อืม ยังเป็นอยู่นะครับ

คือการเขียนเพลงไม่ได้ทำให้ผมหาย
การเขียนเพลงมันช่วย อยู่เป็นเพื่อนผม

ผมรู้สึกว่าการที่ผมดีขึ้นมันมาจากข้างในผมเอง
มาจากผมหาความสุขได้จากข้างในครับ
แต่การเขียนเพลงเนี่ยไม่ได้ช่วยบรรเทาแต่อยู่เป็นเพื่อน

แต่การที่ เอ่อ เหมือนเรา เอ่อ ได้โฟกัสอะครับ

มันเลยทำให้เราได้เอ่อคลายสิ่งที่เรากังวลหรือเครียดหรือคิดอะไรแทน
คือเหมือนเราอาจจะเครียดเรื่องงาน เรื่อง เรื่อง เรื่องปัญหาที่บ้านอยู่
พอมาเขียนเพลงปุ๊บมันเหมือนเราเอาเอ่อสมาธิทั้งหมดที่เคยเครียดจากสิ่งพวกนั้นมา

ก็คือการโฟกัส การจดจ่อกับอะไรบางอย่างใช่ครับ
ใช่ครับ ๆ ก็คือการจดจ่ออะไรบางอย่าง
มันช่วยได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมองทำมองย้อนกลับไปว่า
เราจะทำยังไงให้ไม่สามารถที่ให้ไม่ต้องจดจ่อก็ได้ แล้วยังอยู่แบบมีความสุขได้ครับ

มันมีช่วงหนึ่งก่อนที่ผมจะเป็นแบบเนี้ยครับ ผมต้องฟังเพลงตลอดเวลา
ไม่งั้นนะมันจะมีอะเออพอไม่ได้ฟังเพลงปุ๊บนะผมจะเริ่มแบบเริ่มมีความคิดแบบเออ down
เริ่มแบบมีความเครียด เริ่มแบบรู้สึก เอ่อ อคติต่อสิ่งต่าง ๆ ขึ้นมา
เพราะว่าอะไรผมอะกำลังโฟกัสกับการฟังเพลงอยู่ โดย ไม่รู้ตัว อืม
คราวเนี้ยผมเลยมาคิดว่า อืม ไม่ได้แล้ว แล้วเราจะทำยังไงให้ ให้อยู่ได้โดยที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย แล้วยังมีความสุข
นั่นคือหยุดยาของหมอไปเลย มี เหลืออยู่แต่หยุดแล้วหยุด ยาหมอ

เป็นครั้งเดียวเลยไหมที่หาหมอตอนนั้น?

เสร็จปุ๊บก็เลยมาหาวิธีการ ผ่านเพลง อืม
ใช่ เขียนแบบมันก็ อา โอเค ได้การโฟกัสเข้ามาใช่

แต่ก็ อืม ยังไม่ใช่ ย ยัง ยัง ยังไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราแบบ

ใช่ ไม่งั้นเราต้องหาอะไรโฟกัสตลอด อื

คือเราต้องรู้ตัวให้ได้ว่าเรากำลังหายใจอยู่
เราส่วนใหญ่แม้แม้แต่แบบหลาย ๆ คนตอนเนี้ยครับที่นั่งอยู่อาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังหายใจทางไหน

เข้าทางจมูกหรือออกทางปากหรือว่าเป็นยังไง เราเราจะรู้ว่าเราหายใจยังไงต่อเมื่อผมทัก
นึกนึกออกไหมครับ ถ้าผมไม่บอกว่าเนี่ยพี่กำลังหายใจอยู่ พี่จะอ๋อเออจริงว่ะ เออแต่เราทำมันอยู่ต อืม อืม

เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าคราวเนี้ยพอผมเอาโฟกัส เอ๊ย จริง ๆ มันก็ยังโฟกัสอยู่ แต่แค่เราเปลี่ยนโฟกัสของเราให้มาอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ครับผม มันก็เลยทำให้ผมแบบ เอ่อ รู้สึกว่า แค่เนี้ยมันพอแล้วครับ
ครับผม เออ คือเหมือนกับมันเป็นกำไร ที่
ที่แบบว่าเราได้แบบใช้ชีวิตครับ ที่ได้เกิดมาครับ
พอ พอ พอเรามีร่างเนี่ยครับ
แล้วอย่างอื่นมันคือกำไรไปหมดแล้ว
สำหรับผมนะครับ พอได้รู้จักลมหายใจครับ
ได้เกิดความคิดต่อยอดไปเลยว่า
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะที่เรามีชีวิตอยู่
ใช่มันพอครับ แต่ว่าอย่างอื่นที่มีอะครับมันคือกำไร
คือ แค่ แค่การโฟกัสกับลมหายใจเนี่ย ทำให้บิ๊กคิดได้ทั้งหมดนี้เลย คือถ้ามันจะ มีก็ ดีครับ
ครับ ลมหายใจมันดีมากเลยครับ อยู่กับเรามาตลอดเลย แล้วก็
นานแค่ไหนคะที่ โฟกัสกับลมหายใจแล้วเราเริ่มคิดกลายเป็น ครับ

มันมาจากตอนที่ผมอยากตาย คือมาจากตอนที่ผมอยากตาย เพราะว่า
คือผมรู้สึกว่าการมีชีวิตมันไม่มีความสุขเลย
แล้วอยู่ ๆ มันก็มีเสียงในหัวอะครับดังขึ้นว่า "งั้นมึงก็กลั้นหายใจสิ"
แล้วพอกั้นหายใจปุ๊บ พอจะถึงจุดที่แบบ เหมือนแบบจะขาดอากาศอะครับ

กั้นจริง ๆ ครับ เออเออว่ะทรมานว่ะ เฮ้ย อย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอัน
การที่มีชีวิตอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนี่
การที่เราจะไปกั้นหายใจแล้วอยากตายเนี่ยมันคือความทรมานชัดๆ
นึกออกไหมครับ คือถ้าเกิดว่าคนบอกว่า เอ้ย หายใจอยู่
แค่คือผมอะตอนนั้นน่ะมันได้แบบความคิดที่ว่าแค่หายใจอยู่ก็มีความสุขแล้ว
ถ้าไม่เชื่อมึงก็กั้นหายใจดิ เห็นไหม เห็นไหมมึงทุกข์เห็นไหม นะผม
พอผมได้รู้ตรงนั้นปุ๊บอย่างอื่นแม่งเป็นกำไรไปหมดเลยพี่
โอ้โฮ ก็ อือ พลิกชีวิตไปเลยในวันที่กลั้นหายใจ
ใช่ครับ ในวันที่ กลั้นหายใจ แล้วมันทำให้รู้ว่า เออ มันทุกข์ว่ะนั้น
คือเหมือน จิตรกรก็จะมีช่วงนี้ช่วงนั้นใช่ไหมครับอืม
กับช่วงที่อยู่ ๆ ก็กลับมาทำเพลงที่มันมีความสุข
จรรโลงใจอย่างนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็โลก คู่ขนานแล้วก็ไล่ มาเลย อา ค่ะ
นั่นน่ะคือช่วงที่ผมคิดคิดได้
โลกคู่ขนานนี่ก็ยังเศร้าอยู่นะจริง ๆ แล้ว คือ
คือมันเศร้าครับ แต่ว่ามันเกิดจากการตระหนักตรงนั้นได้แล้ว

มันเป็นช่วงที่เราแบบคิดแล้วว่า
เออ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้า
คือชีวิตอะ คือคนที่เป็นอะไรแบบเนี้ย เขาจะมักจะแบบ

คือคิดว่าชีวิตมันไม่มีความหมาย

แต่จริง ๆ แล้วเราต้องหาความหมาย
เราต้องใส่ความหมายของชีวิตด้วยตัวเราเองอะ

เราเนี่ยแหละเป็นคนกำหนดความหมายของชีวิต
และเมื่อเรากำหนดความหมายของชีวิตได้แล้วครับ
มันจะทำให้เราอยากมีชีวิต
ช่วงที่เป็นโรคอะ ท้อแท้ใจบ้างไหมว่าแบบอือฮะ
ทำไมต้องมาเป็นโรคนี้วะอะไรเงี้ย
โหเป็นครับทำไมทำไมคนอื่นเขา
ทำไมอยาก อยากจะมีชีวิตแบบปกติแบบคนอื่น ๆ มั่ง อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วอะครับมันกลายเป็นว่าเรากำลังแบบ blame

อยากจะมีชีวิตแบบคนอื่นหมายความว่ายังไงอะหมาย

เพราะมันมีคำถามต่อยอดไปหมดเลยอะ
นึกออกไหมครับว่าอยากจะมีชีวิตดีๆแบบคนอื่น

ไม่มีคำถามคือมันก็ย้อนกลับมาที่เรา
เพราะเราก็ไม่ได้มีชีวิตที่ที่แย่นี่
ถ้าเทียบกับคนที่ที่ที่แย่กว่าเรา
นึกออกไหมครับ ว่าแล้วเรามาทำยังไงได้บ้างอะ อืม
เรากำลังแบบงอแงอยู่หรือเปล่า
ผมกำลังมองตัวเองตอนนั้นนะว่ากูงอแงอยู่หรือเปล่าวะ

มันมีคนอื่นอะแขนด้วนอะยังจับดาบอยู่เลย
ผมนี่มือไม้ครบอะ
จะแบบ ทิ้งดาบแล้ว ไม่เอาแล้ว อืม

แสดงว่าคนนั้นเขาแบบแข็งแกร่งกว่าผมเยอะเลย

ผมไม่อยากจะเป็นคนที่ดูน่าสมเพชและน่ารังเกียจ

คือผมก็เลยแบบเหมือนมันมันเกิดแบบภาพในหัวครับว่า

แล้วผมก็แบบมานั่งคิดถึงเอ่อองค์ประกอบฮะ
ของลักษณะศิลปินที่เป็นอุดมคติ
สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือมันมันมันจะต้องแบบหาเหตุผลนะครับ
แล้วตอนนั้นเราเราวิเคราะห์ออกมาองค์ประกอบมันคืออะไรบ้าง?

รู้ว่าอยากเป็นอะไรไม่สำคัญเท่า

ศิลปินเขาเพื่ออะไร ทำอะไร อืม
อันเนี้ยสำคัญมากหรือว่าอาชีพครับทุกอย่างเลยทุกอาชีพอะครับ

คือผมคิดได้ตอนที่ผมแบบยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ชูมือ

เฮ้ย นี่ทุกคนกำลังทำตามเราอยู่นะ

มันทำให้ผมคิดได้ตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยเราเป็นแบบอย่างนี่หว่า

ชูมือซ้ายคุณชูตามยิ่งเป็นดาราศิลปินนี่ยิ่งแบบ

ก็กลับไปที่เรื่องตอนแรกเลยที่บอกว่า เฮ้ย สังคมมันไม่ดีว่ะ
แต่เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งเป็นแบบอย่างได้นี่หว่า
เราเราคือส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยครับ
ถ้าเราอยากให้สังคมดีมันต้องเริ่มจากเรา
ถ้าเราหาคนดีไม่เจอเราก็เป็นเสียเอง ครับผม อืม

นี่เป็นนิยามความหมายของการอยากเป็นการเป็นศิลปินของบิ๊กเดย์หรือเปล่าตอน

ตอนนั้นไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพื่ออะไรครับ ก็แค่เป็นศิลปิน
ได้เงินแล้วก็มีบ้านมีรถ
อย่างนี้มันก็เหมือนอาชีพอื่นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ความหมายของชีวิตมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
มีบ้านแล้วก็แล้วไงต่อ มีรถแล้วไงต่อแล้วแล้วตายมีลูกอะครบแล้วเนี่ยเอ้ยแล้วไงต่อจบอะ
แต่ผมมองว่า นี่ครับ มันเหมือนผิวเราอะ คนเราเดี๋ยวก็ตายใช่ไหมครับ มันเหมือนการผลัดเซลล์ผิวครับ
แต่สิ่งที่จะเกิดมาคือเซลล์ผิวที่ดีขึ้นฮะ ถูกไหมครับ?
เซลล์ผิวที่ดีขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เกิดจากการขัดผลัดเซลล์ผิวของเอ่อของชุดเก่า อื
ซึ่งมนุษย์เราอะครับยังไงก็ต้องตาย แต่สิ่งที่จะอยู่คือ generation ต่อไป
นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นเซลล์ผิวที่กำลังจะ กำลัง
จะผลัด กำลังจะถูกผลัดอะเราต้องทิ้งบางอย่าง ที่จะต่อยอดให้กับเซลล์ผิวใหม่เขาได้ อ่า
เนเรชั่นใหม่ได้จะดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อย

ถ้ามีคนที่เป็นไบโพล่านั่งดูอยู่สำหรับบิ๊กที่อยู่กับมันมาจนเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย ครับ
อยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนที่เป็น Bipolar บ้างไหมคะ?
ก็คือสำหรับคนที่ยังเป็นอยู่และเป็นจริง ๆ นะครับเอ่อผมแนะนำให้ไปหาคุณหมอนะครับ
เพราะว่าคุณหมอดูแลดีแน่นอนครับผม ว่าทุกวันเนี้ยคุณหมอเข้าใจคนไข้มากขึ้น และคนไข้ก็ควรจะต้องเปิดใจให้คุณหมอบ้าง อย่าเป็นเหมือนผมเมื่อก่อนนะครับ ไม่ดีเลย
สิ่งที่ได้จากบิ๊กวันนี้ก็คือ การที่เราหาความหมายอะไรบางอย่างให้ชีวิต
อัน เนี้ยคือแก่นที่พี่รู้สึกว่า ไม่ว่าจะคนที่จะเป็น Bipolar หรือไม่เป็นน่ะ บางทีถ้าเรามีสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะทำให้ชีวิตของเรามัน ใช่ครับผม ครับ มีความหมายครับ ใช่ครับ
มัน มัน รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นมาแล้วทำอะไรครับ มีที่ยึดเหนี่ยวแบบว่าเหมือนเราออกเรือยังไง ก็ยังมีแบบ สิ่งที่จะนำพาไปให้ถึงได้อยู่อะครับค่ะ อืม
ฝากผลงานค่ะบิ๊กตอนนี้มีอะไรบ้างช่องทางติดตาม อะไร ก็ตาม อืม
อยากจะให้ทุกคนนะครับลองไปเอ่อดูนะครับ เป็นเพลงที่ต้องดู

วันนี้มิ้นท์กับบิ๊กไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องรอฟังเพลงใหม่ของบิ๊กนะคะ ครับ

นับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษาอย่างเข้าถึงดูแลอย่างเข้าใจ
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ